ดูเหตุแทงกันตายเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะ
จุดเกิดเหตุภายในโรงแรมชื่อดังในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นหัวหน้าพ่อบ้าน
ส่วนคนตายก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคนกันเองทั้งนั้นค่ะ
เป็นแม่บ้านที่เขาก็ทำงานด้วยกัน

ใช่สาเหตุเกิดจากเกี่ยงกันเรื่องงาน
คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยเนี่ยค่ะ

คนที่เขาอยู่ระแวกนั้นก็พยายามที่จะเข้ามาห้ามปลามนะคะ
แต่สุดท้ายหัวหน้าพ่อบ้านค่ะก็ไม่ฟัง

ผู้ตายทั้งบริเวณที่ศีรษะหน้าผากแล้วก็ใต้ราวนมด้านขวา
ผู้ตายตอนนั้นยังไม่ตายนะอาการบาดเจ็บสาหัส
สาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
คนก่อเหตุก็คือนายนาวินเขื่อนคุ้มอายุสี่สิบแปดปีเป็นหัวหน้าพ่อบ้าน
ส่วนผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด
ก็คือนางจันเพ็ญอิสระอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นพนักงานทำความสะอาดของโรงแรมดังกล่าวที่เกิดเหตุ
ส่วนคนก่อเหตุก็คือนายนาวิน
หลังจากที่จ้วงแทงเสร็จแล้วก็ไม่ได้หนีไปไหนหรอกค่ะ
ตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้นะคะก็ไม่ได้มีเจตนาหลบหนีด้วย
เขาบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าที่ผ่านมาก็ทะเลาะกับผู้ตายอยู่บ่อยครั้งนั่นแหละ
เรื่องของการทำงานก็เกียงงานกันเลยล่ะค่ะ
ตัวเองเนี่ยทนไม่ไหวที่สุดแล้วก็ตัดสินใจก่อเหตุนี้ขึ้น

ใครท้าก่อนครับ ผู้หญิง

แสดงว่ามีปัญหากันมาแล้วใช่ไหมครับครับใช่ครับนานหรือยังครับ

แล้วช่วยหามเขาขึ้นรถหามลงกระจักลิฟต์มา

ทีนี้ไปพูดคุยกับลูกสาวของผู้ตาย

ทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันเรื่องงานค่ะ
เป็นแบบนี้หลายต่อหลายครั้ง
แต่สุดท้ายก็สามารถเคลียร์กันได้
จนมาครั้งล่าสุดครั้งนี้

แต่ก็ได้มีพนักงานของโรงแรมที่เขาอยู่บริเวณนั้น
เข้าไปพูดคุยช่วยเคลียร์ปัญหา
ทั้งคู่แยกย้ายกันไปแล้วนะ
จากนั้นผู้ต้องหาก็คือนายนาวินเข้าไปในห้องเก็บของค่ะ
หยิบมีดพระปลายแหลมความยาวสักประมาณยี่สิบเอ็ดนิ้วออกมา

เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา